มาดูเรื่องเพื่อนบ้านมหาภัยฮะมหาภัยแต่ว่าเอาจริงๆมันก็อาจจะต้องฟังความสองด้านนะนะคุณผู้ชม คนถ่ายคลิปถ่ายไว้ว่ามีลุงข้างบ้านคนหนึ่งเอะอะ สาดขี้หมามาใส่ยังไงอะ ค่ะ

ลุงคนนี้ฮะเอาที่ตักผงนี่
โปรยมาแล้วฮะไม่ได้โปรยทานนะอันนี้

ผสมกับขี้หมาแห้งอะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
คิดอย่างนั้นใช่ไหมพี่ปุ้ย คิดดีคิดบวก นี่เหรอนี่เหรออันนี้เหรอ เออ นี่ฮะไอ้ก้อนๆนี่แหละ

คนที่เดือดร้อนชื่อว่าครูไก่ศักยันต์ครับ
ครูไก่ศักยันต์เป็นเจ้าของบ้านหลังที่โดนลุงคนนั้นสาดขี้หมามาใส่
แล้วก็เอาภาพจากวงจรปิดมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กบอกว่า
ลุงที่ทำพฤติกรรมเช่นนี้เป็นตำรวจเก่าด้วยนะ
ปลดเกษียณมาแล้วเคยได้ยินว่าตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน
แต่ทำไมตำรวจปลดเกษียณคนนี้ถึงมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนครับ
โอ้โหนี่แล้วก็สาดมาแบบนี้เขาก็อธิบายไป
แล้วเจ้าของคลิปก็คือครูไก่ให้รายละเอียดบอกว่า
ลุงข้างบ้านทำแบบนี้มาสองปีแล้วนะไม่ได้เพิ่งทำ
อ้าว ทำมาเป็นปี ค่ะ เคยเดินไปถามลุงว่าลุง ลุงทำทำไมเนี่ยทำแบบเนี้ย

สาดขึ้นไปถึงหลังคาบ้านเขาเลยฮะ

ตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาผมก็ไปยืนกินกาแฟ
ตรงนั้นตรงก๊อกน้ำเออ

เอาขี้หมาใส่ถาดใส่ถ้วยมา
ก็สาดใส่ หน้าบ้านผมเต็มเลยผมก็ ผมก็ถามเอ้าทำไมเอาขี้หมามาสาดที่บ้านผมอย่างเงี้ยผมว่าอย่างเงี้ยเออเขาก็เดินเข้าบ้าน เดิน

สาเหตุมันน่าจะเกิดมาจากอะไรเนี่ย

คือต้องมีปัญหากันมาก่อนแหละ คือปัญหาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดกับครูไก่
กับลุงที่สาดขี้หมานะ แต่เรื่องมันเป็นแบบนี้ เอ่อ น่าจะมาจากคนชื่อ อ้าว
กอล์ฟ กอล์ฟเนี่ยเป็นลูกของลุงศาสตร์ขี้หมาขอเรียกขออนุญาตเรียกอย่างนี้นะ
เรียกลุงสาดขี้หมานะ ในกอล์ฟเนี่ยมาขอ ถวายตัวเป็นศิษย์กับครูไก่
ศักยันต์นะครับครูไก่เนี่ยเป็นช่างศักยันต์ ในกอล์ฟก็ขอมาเป็นลูกศิษย์
แล้วก็เคยมีการเคยช่วยเหลือกันเรื่องเงินเงินทองทองแต่วันหนึ่งครับ
ครูไก่ก็มีลูกศิษย์เพิ่มคือในเก่ง ก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะหรือทำให้ อืม
ก๊อฟไม่พอใจหรือเปล่าที่ครูไก่เนี่ยเขามีสิทธิ์เพิ่มขึ้นมา
ก็คือในเก่งคิดอิจฉาขึ้นมาวันหนึ่งในก๊อฟก็เลยหายหน้าหายตาไป
เลยอาจจะไปบอกกับลุงสาดขี้หมาหรือไม่อย่างไรอันนี้ตั้งประเด็นไว้นะ
แต่เรื่องนี้ต้องฟังความสองด้านครับทีมข่าวเราไปสอบถามลุงศิวพรหรือว่า
ลุงคนที่สาดขี้หมาเนี่ย ลุงปฏิเสธเสียงแข็งเลยบอกลุงไม่ได้
หรือว่าสาดขี้หมาใส่บ้านครูไก่เลยนะมันไม่มีเหตุผลที่ลุงจะทำแบบนั้นอยู่แล้ว
เพราะอะไรเพราะลุงเป็นคนพุทธไหว้พระสวดมนต์ทุกคืน
ที่สำคัญตนเองเป็นอดีตตำรวจด้วย ส่วนที่เห็นในวงจรปิด
ลุงกำลังกวาดใบไม้ร่วงเก็บให้มันเรียบร้อย

แต่ถ้าครูไก่คิดว่าลุงทำก็แจ้งความเลยดิ

เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตหนองแขมเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ลองไปพูดคุยกับลุงศิวพรแล้ว
แต่ลุงก็ยังปฏิเสธอยู่นะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชมครับ
ลุงยังปฏิเสธบอกว่าไม่ได้สาดขี้หมาใส่บ้านของครูไก่เลย
สิ่งที่ลุงทำก็แค่กวาดเศษใบไม้ร่วงหน้าบ้านแค่นั้นเองเลย
ส่วนไอ้ขี้หมาเนี่ยลุงเปิดถังขยะให้ดูเลยคุณผู้ชมฮะ
ลุงเปิดให้ดูนี่ถังขยะเขียวนี่
แล้วบอกนี่ไงไอ้ขี้หมาเนี่ยลุงไม่ได้เอาไปสาด
แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าลุงจะเอาไปสาดใส่บ้านคนอื่นทำไม
เพราะทิ้งในถังขยะก็สะดวกดีอยู่แล้ว
ไม่เห็นจำเป็นต้องไปสาดใส่บ้านคนอื่นเลย
เราก็ให้ฟังทั้งสองมุมนะคุณผู้ชม
ค่ะ ใจเย็นเนอะ